คุณผู้ชมค่ะวัยรุ่นกลุ่มที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ
เขามองเรื่องที่ตัวเองไปขโมยรองเท้าชาวบ้านเนี่ยเป็นเรื่องล้อเล่นเป็นเรื่องตลก
เป็นเรื่องน่ารัก มุมิ เออ มุมิตะมุตะมิอะ
เขาไปขโมยรองเท้าชาวบ้านนะคะและหลังจากนั้นค่ะ
พอเขาเห็นคลิปคือคือผู้เสียหายเนี่ยเอาคลิปไปโพสต์พอเขาเห็นปุ๊บ
อ้าวเรานี่นะงั้นเอารองเท้าไปคืนดีกว่าและภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพที่วงกลมไว้
คือรองเท้าที่เขาขโมยไปเนี่ยแล้วตอนเอามาคืนซาลังเฮโยอย่างเงี้เหรอคะ
อันนี้คือ จริงแล้วเนี่ยเอ๊ะยังไงอะ
เบนจางคประดิษฐ์ดีกว่าไหมคะหรือยกมือไหว้ขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะส่งข้อความถึงเจ้าของที่ถูกคุณขโมยรองเท้าไปเนี่ย
ดูแล้วไม่น่าจะเป็นลักษณะข้อความขอโทษดูแล้วอันจริงเลยนะ
มันเป็นข้อความ ยียวนเยาะเย้ย หยอกหยอกอารมณ์อย่างเงี้ย เออ
เอาทำแบบนี้เนี่ยแต่ว่าตำรวจบอกว่าคุณขโมยไปแล้วนะ
ความผิดได้สำเร็จแล้ว ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วนะ
เอานี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในหมู่บ้านเอื้ออาทรสมุทรปราการค่ะกลุ่มคนร้ายเป็นวัยรุ่นแหละเอารองเท้ามาคืนตอนตีสี่ค่ะของวันที่ห้ามกรา
คมที่ผ่านมานะคะ ที่ต้องเอามาคืนเพราะก่อนหน้านี้ เจ้าของรองเท้าชื่อว่านางสาวพิมทิสาศรี ศรีไดสาเขานะคะ อายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ เอาคลิปขณะที่คนร้ายหยิบรองเท้าผ้าใบ เป็นหุ้มข้อนะ ยี่ห้ออาดิดาสสีเทาดำเธอวางไว้หน้าห้อง เธอได้คลิปนี้เอาไปแจ้งความที่โรงพักบางพลี แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในกลุ่มไลน์หมู่บ้าน
เตือนค่ะเตือนภัยแล้วก็ให้ช่วยตามหาคนร้ายน่าจะรู้นะคะ
ก็เลยเอารองเท้ามาคืนและเป็นตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
มีท่าทีเยาะเย้ยท้าทายเหมือนไม่กลัวกฎหมายอะค่ะ
เจ้าของรองเท้าบอกว่าถ้าไม่ไปแจ้งความและเอาคลิปไปลงในกลุ่มไลน์
ก็คงไม่ได้รองเท้าคืนเพราะนี่เป็นครั้งที่สองแล้ว
รองเท้าถูกขโมยไปทำให้เป็นเหตุผลที่ต้องไปซื้อกล้องวงจรปิด
เอามาติดไว้เลยรองเท้าคู่นี้ใส่ไปทำงาน
มันมีความสำคัญเลือกมาแล้วว่าดีส่วนการที่คนร้ายทำท่าทีเยาะเย้ยใส่กล้อง
เธอบอกว่าเธอไม่ตลกนะเธอกลัวด้วยซ้ำไป
กลัวว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะถูกดักทำร้ายเพราะเขารู้แน่นอน
ว่าผู้หญิงที่อยู่ในห้องนี้คือใคร และนอกจากนี้เอาคลิปไปเผยแพร่อีก
กลัวจะถูกทำร้ายค่ะอีกทั้งกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวเดินออกจากตึกง่ายดาย
ตึกนี้ไม่มีคีย์การ์ดค่ะอยากให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบให้บ่อยขึ้น

คือมันน่ากลัวค่ะพี่มันขึ้นมาแบบใส่หมวกกันน็อกขึ้นมาง่ายมาก
อ่าแล้วก็เข้าใจแหละว่าข้างล่างมันไม่มีประตูคีย์การ์ดหรือว่าอะไร
เพราะว่าตอนนี้ทางนิติเขากำลังทำอยู่เนาะแล้วทีเนี้ยค่ะมันขึ้นมาแบบ
คือแบบเป็นโจรเลยค่ะพี่คือเขาขึ้นมาแล้ว เขาใส่หมวกแล้วเขาเดินขึ้นชั้นบนด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าแค่ชั้นนี้เขาเดินขึ้นตามคลิปจะเห็นว่าเขาขึ้นข้างบนด้วยแล้วก็ได้ยินว่าตึกอื่นก็เจอเหมือนกัน
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะคะตำรวจบอกว่าได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
ในจุดเกิดเหตุและเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีและเชิญตัวผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่ม
พันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางพลีเปิดเผยว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
มีพักพวกอาศัยอยู่ในตึกนี้แหละถึงแม้ว่าหลังก่อเหตุเสร็จแล้วจะเอาทรัพย์สินมาคืนตามคลิป
แต่ถือว่าการกระทำความผิดสำเร็จแล้วเป็นการลักทรัพย์ในช่วงเวลากลางคืนนะคะยอมความกันไม่ได้ด้วย
เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับ กลุ่มเนี้ยมาดำเนินคดีค่ะ